คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ
มาเริ่มต้นกันที่กิจกรรมของคนในวงการบันเทิง
เชิญชวนให้ประชาชนไปร่วมกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์สามล้านดอกนะคะ
เพื่อถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
สำหรับงานนี้ค่ะมีชื่อว่าดอกดารารัฐแทนใจถวายแด่พ่อนะคะ
เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนทั้งประเทศมาร่วมกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จำนวน สาม ล้านดอก
เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็สามารถเดินทางกันไปได้บริเวณห้างเซ็นทรัลทุกสาขานะคะ
นำทีมโดยนักแสดงสาวนุ่นวรนุชค่ะ ตัวแทนคนบันเทิงก็ได้เชิญชวนให้คนไทยร่วมกันทำดอกไม้จันทร์ผ่านกิจกรรมนี้
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
คือมาจากเปลือกข้าวโพดก็ถือว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็เป็น เป็นพืชของไทยเราเองด้วยค่ะ
อาจจะไม่ได้สวยที่สุดแต่เป็นดอกไม้ที่น่าภูมิใจที่สุดค่ะ
คือนุ่นเชื่อว่าทุกคนก็คงต้องใส่ความรักตรงนี้ไปแล้วก็ถือว่าเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อใน